เขาออกมาทวิตภาพแล้วก็ข้อความเล่าเรื่องราวที่ถูกนายนอหนู
นักร้องนำของวงดนตรีวงหนึ่งอักษรย่อ ซอโซ่ต่อเต่า
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำร้ายน้องหมาด้วยเธอ
นะที่อยู่ด้วยกันเป็นประจำจนคนเนี่ยจับตาแล้วก็สงสัยว่านักร้องนำคือใครกันแน่
ต่อมาก็ได้ไปเปิดวาร์ฟฮะไปยังเอ็มวีของมนตรีวงหนึ่ง
อักษรย่อซอโซ่ต่อเต่านี่แหละ
ที่มีนักร้องหนุ่มเนี่ยอักษรย่อนอหนู

นะเลยมีการโยงว่าเฮ้ยน่าจะเป็นคนคนนี้แหละ

ทำให้มีคนเข้าไปคอมเมนต์โจมตีเป็นจำนวนมาก
เขาบอกสี่ตัวนั้นโดนประจำ โถสงสารมันนะ สงสารหมาเหรอ หมาน้อยเนาะทำไมเขาเลี้ยงหมาเยอะๆเนาะเธอ นักร้องนำวงโซติสเนี่ยได้ทวิตข้อความชี้แจง เยอะๆสิ
กันไม่ใช่เรื่องที่แฟนสาวจะไปเที่ยวทะเล
และไม่ใช่เรื่องที่ห้ามฝ่ายหญิงไปหาแม่

นะฮะแต่ประเด็นหลักที่มีปัญหาการเกิด

เรื่องผู้ชาย ที่เคยเลี้ยงดูแฟนก่อนที่จะมาคบกับตนนะฮะซึ่งผมไม่ได้ใช้
ความรุนแรงแต่เกิดการแย่งโทรศัพท์กันทำให้ผู้หญิงเนี่ยวิ่งไปที่ห้อง
รูเมท โควิด ไปบาร์โฮสมาใช่ไหม ซึ่งก็คือน้องชายของ ใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่าใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมเออคุณใช่
ตนวิ่งไปเพื่อพยายามลบข้อความแต่เวลานั้นมันดึกมากแล้วคุณเลยพยายามให้
ผู้หญิงเนี่ยออกมาเพราะเกรงใจเขาจึงมีการยื้อดึงกระชากกันเกิดขึ้นทำให้
ผู้หญิงเนี่ยล้มแล้วก็หัวเข่าเนี่ยไปกระแทกนะฮะเรื่องนี้น้องที่อยู่ด้วยกันก็เป็น
พยานได้ ส่วนประเด็นเรื่องน้องหมามีหลักฐานการซื้อหมาอย่างถูกต้องตน
ดูแลทุกอย่างถ้าไม่รักน้องหมาจะยอมออกจากคอนโดมาอยู่บ้านเพื่ออะไรเขา
อย่างนั้นตอนนี้ก็ได้รวบรวมหลักฐานจากผู้ที่ยัดเยียดข้อกล่าวหา
ทำให้เกิดความเสียหายในโซเชียลแล้วก็ขอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีตาม
กฎหมายทั้งเรื่องหมินประมาทข้อข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ข้อ
แจ้งความเท็จอย่างไรก็ตามตนขอโทษในส่วนที่ผิดนะฮะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความไม่เข้าใจผิดครั้งนี้ด้วยกัน